อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะคะผู้ชายสี่คนนะคะ
ขึ้นไปในป่ากะว่าจะไปหาเห็ดป่าหาของป่ามาทำทานกัน
ปรากฏว่าหายตัวไปตั้งแต่เช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยแล้วค่ะ
รวมกับชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องช่วยกันวางแผน
เพื่อจัดกำลังคนค้นหาชาวบ้านทั้งสี่คนที่หายตัวไปนะคะ
จุดที่เขาหายตัวไปก็คือป่าบนเทือกเขาลำพาด
หรือชาวบ้านเรียกว่าเขาจอมปลวก
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลวังนกแอ่น
ตั้งแต่เช้าของ สิบสอง พฤษภาคมที่หายตัวไป
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอค่ะเจ้าหน้าที่ก็แบ่งงานทำกันเป็นชุดเนี่ยนะคะ
สำหรับชาวบ้านทั้งสี่คนที่หายตัวไปเนี่ย
มีผู้ใหญ่สามคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน
แล้วก็เด็กชายอายุสิบสามปีอีกหนึ่งคนพร้อมกับสุนัขอีกหนึ่งตัว
ทั้งสี่คนเคยเข้าไปหาเห็ดแล้วก็ของป่าบนเขาหลายครั้งแล้ว
แต่คาดว่าเหตุที่หลงป่าครั้งนี้น่าจะเกิดจาก
จากว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่
ทำให้หลงทางเข้าไปในป่าหาทางลงเทือกเขาไม่ได้นะคะ
สามีของนางแดงหนึ่งในคนที่หายตัวไปบอกว่า
ภรรยาเดินทางขึ้นเขาไปตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตัวเขากับเพื่อนบ้านไปหามาแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่พบ
ก็เลยประสานขอทางอำเภอวังทองให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ช่วยอีกแรงหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าแล้วก็ภาวนาว่าทั้งหมดยังคงปลอดภัยดีนะคะ